ใครๆก็คงอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ
เพราะว่ารายได้เนี่ยถ้าเกิดว่าคิดจากตัวกุ้งที่เดินได้ตัวเล็กเนี่ย

บ้างก็ไปหลักพันแตะหลักหมื่นก็มี
แสนก็มีหรือแม้กระทั่งราคาหลักล้าน
ก็เห็นตามข่าวกันไปแล้วก่อนหน้านี้
เอาละครับอย่างที่บอกกันไว้วันนี้ผมมาพร้อมกับกุ้ง
แล้วก็เจ้าของด้วยนะครับในช่วงนี้เราจะพูดคุยกัน
กับคุณประเทืองบูรณสิริเจ้าของ

โอ้โห มาพร้อมกับ แปด ชีวิตบนนี้
ใช่ครับขนมาเลยจากบ้านจากฟาร์มเลยครับ

เมื่อประมาณแปดปีที่แล้วผม มันยังเป็นประมาณว่าเป็นสายพีทั่วไปครับ
เริ่มจากว่ามันเป็นสีแดง สีน้ำเงิน สีขาวและสีส้ม

ผมเดินไปเจอแล้วผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ของมันนะครับแบบ
คือเวลาเขากินเวลาเขาเดินเวลาเขาลอกคราบอย่างนี้
แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือเวลาเขาลอกคราบ
ครับเราผมก็เลยตัดสินใจว่าเออเราอยากลองเลี้ยงกุ้งดูนะ
ผมก็เลยเริ่มเลี้ยงจากสองตัวก่อน

กุ้งแบบนี้คือสายพีเนี่ยเป็นสวยงาม

จะต่างกับที่ผมไปสำรวจเยาวราช อัน อ๋อ

ตอนนี้ถ้านับพวกโรงเดินตัวเล็กๆด้วย

มเพาะพอเขาเริ่มผสมพันธุ์กันเนี้ยครับแต่ตอนแรกเรา เราเริ่มจากว่ามันมันค่อนข้างแบบว่ามันอาจจะมีเจ็บบ้างตรงที่ว่าคือเขาผสมแล้วเขาผสมไม่ติด ใช่ ครับมันมันไม่ได้มันก็ไม่ได้แบบอ๋อ
โรยด้วยกลีบดอกไม้เสมอ ไปครับเพราะว่า อืมอืม
คือเริ่มจากหนึ่งนับจากศูนย์ก่อนแล้ว ก็ค่อยค่อยๆเพิ่มพูนไปเรื่อยๆมันก็ครับ
เขาก็ค่อยออกลูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถ้าย้อนกลับไปนี่กี่ปีแล้วครับที่เข้าสู่วงการนี้
ถ้าเลี้ยงนะครับเลี้ยงเพราะชอบนี่ผมเลี้ยงมาค่อนข้างจะหกถึงเจ็ดปี

ถ้าทำฟาร์มอยู่ที่ประมาณปีครึ่งถึงสองปี
จากความชอบและพอมาทำฟาร์ม

กลุ่มลูกค้าจากที่เราเคยชอบเราไปซื้อมาเพื่อมาผสมมาเพาะเอง

หลักๆก็จะเป็นตลาดหลักๆของผมก็จะเป็นหน้าเฟซ
คือด้วยที่ว่าเราโพสต์รูปกุ้งบ่อยมากผมเป็นคนชอบถ่ายรูป
พอผมชอบถ่ายรูปผมก็ลงรูปกุ้งบ่อยไม่ว่าจะใน อินสตาแกรมอ่าอ่า

แล้วเฮ้ยเท่าไหร่

พอเริ่มมาที่บ้านเขาก็เอาไปจริงซื้อจริง
ราคาที่บอกว่ามีตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักพันหมื่นแสนล้าน

มันจะอยู่ที่ลายครับ อยู่ที่ลายแล้วก็อยู่ที่ความสวยของตัวกุ้ง
หลักๆเลยก็คือมันอยู่ที่ว่าความชอบของส่วนบุคคล ด้วยครับ
หลักๆที่เขาซื้อกันเป็นล้านที่เขาซื้อกันเป็นหลักแสน
มันอยู่ที่ความชอบของส่วนบุคคลแล้วก็ลายที่หายาก

ตอนณตอนนี้ยังยังยังไม่มีครับผมตอนนี้ ณตอนนี้ยังไม่มีครับ อืม
ถ้าหากว่าดูจาก แปด ตัวบนโต๊ะเนี่ยตัวไหนราคาสูงสุด
ตอนนี้ก็จะเป็นมีตัวนี้ครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับ
แต่ตัวนี้จะเป็นเมียเมียจะแพงกว่าตัวผู้

ประมาณเท่าไหร่ได้บอกไหมบอกได้ไหมฮะ อ่า

หลักหมื่นหลักหมื่นคือบนโต๊ะเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
เท่าที่คุยกันนอกรอบเนี่ยรวมแล้วนี่

คิดค้นยังไงฮะมันจะด่าง

อันนี้ต้องบอกตรงๆว่ามันมี
ยีนของยีนของตัวพ่อกับตัวแม่

แล้วก็เขาออกมาเนี่ย ครับ

นั่นก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
ลวดลายก็อาจจะได้มีการปรับเปลี่ยนไป ใช่

วันนี้นะครับคุณผู้ชมเราไม่ได้คุยแค่กับเจ้าของร้าน

เพราะปกติร้านอยู่แถว รามอินทรา รามอินทราครับ

ทางต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งก็มีการพูดคุยกัน
แล้วก็ไปเห็นจากทาง เฟซบุ๊ก อย่างที่บอกนะครับว่าตลาดการค้าขาย
กุ้งเครฟิชหรือว่าสายพีเนี่ยนะครับก็มีทั้งหน้าฟาร์ม
ไปที่ฟาร์มเลยจริงๆกับทางด้านของ Facebook ด้วย
และเราได้พูดคุยติดต่อกันนะครับ จากตัวแทนของเจ้าของเพจ Facebook
คุณชัยรัตน์สุวรรณสิริหรือคุณกอล์ฟและคุณวรุณีสะอิ่งทองหรือคุณโบนะครับ
ซึ่งเราจะ FaceTime คุยกันแบบสดๆกับทั้งสองท่านเลยนะฮะ
เนี่ยนะฮะ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ

สวัสดีครับ คุณก๊อฟและคุณโบ นะครับ สวัสดี ค่ะ

ขาย ปกติจะขายปลาสวยงามครับ
แต่คือตั้งแต่เมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยกระแสกุ้งมาแรงครับ
เลยลองหัน มาเพาะดูก็ กระแสตอบรับค่อนข้างดีครับ
คือจากปลาสวยงามแล้วก็พอกระแสกุ้งมาแรงเลยมาทำกุ้ง
ทีนี้ในต่างจังหวัดเนี่ย ราคาเป็นยังไงครับ ต่างไหมกับในกรุงเทพมหานครค่ะ
ต้องบอกว่าต่างจังหวัดราคาอาจจะสู้ไม่ได้
แต่ว่าเรามีช่องทางคืออ่าสมัครหรือใช้ Facebook หรือว่าการขายออนไลน์ได้ครับ อืม ค่ะ
ลูกค้าค่อนข้างจะ แล้วก็เรื่องราคานี้ก็ค่อนข้างอิสระครับ อ่า
ถ้าหากว่าคนสนใจดูจาก Facebook เนี่ยนะครับแล้วจำเป็นไหมว่าเขาต้องมาดูที่ฟาร์มเลยจริงๆ
เพื่อจะได้เห็นตัวกุ้งเลยว่าเป็นแบบไหนสีเพี้ยนหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดว่าสั่งซื้อจากออนไลน์ สมมติผมอยู่กรุงเทพ ผมสนใจเพราะว่าราคามันได้ถูกใจผมจัดส่งยังไงอะครับฮะ
ก็ถ้ากรุงเทพเราก็สามารถรถตู้ได้ที่รถตู้ มากก็ดี อืม
เพราะอยู่ ก็สนิท กันครับหรือถ้าไกลหน่อยอาจจะเป็นบริษัทพวกขนชน ซึ่งสามารถส่งได้ครับอ่า อ่าครับ
เพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าโดยร้านของเราเนี่ยจะมีลูกค้าแบ่งเป็นสามกลุ่มก็คือหน้าร้านก็คือ หน้าร้านที่อยู่ที่อำเภอนะคะ
แล้วก็ในส่วนที่สองจะเป็นลูกค้าตามตลาดนัด ซึ่งเราก็จะมีไปตามตลาดนัด คือตามถนนคนเดินต่างๆ
เพื่อเป็นการเข้าถึงกลุ่มลูกค้านะคะแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยก็คือหน้า Facebook เรานะคะ ก็คือ เนี่ยค่ะก็คือจะเป็นหน้า Facebook ค่ะ ครับ อืม

ใช่ค่ะ แล้วก็จะจะจะมีการอัพเป็นวิดีโอนะคะ เป็นวิดีโอให้ลูกค้าได้ได้รู้ว่าเรามีของอยู่จริง อื
แล้วก็มีการอัพรูปต่างๆไป เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นของชัดเจนแล้วก็มีความมั่นใจมีความเชื่อถือ ฮะ
อย่างหนึ่งว่าเรามีหน้าร้านอยู่จริง แล้วก็ของอยู่ที่มือจริง ๆ ค่ะ พร้อม ส่งค่ะอืมครับ
อย่างนี้เนี่ยคนที่สนใจทำธุรกิจแบบนี้เอาสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจก่อนนะครับ
อยากจะมีร้านอยากจะเปิดเพจอยากจะทำฟาร์มเนี่ยต้นทุนประมาณสักเท่าไหร่ได้
แล้วใช้เวลานานขนาดไหนถึงจะคืนทุนฮะ
จริงๆต้องบอกเลยว่าส่วนตัวเนี่ย แรกๆคือ ผมลงทุนก็คืออาจจะมีกระมังตู้หรืออ่างอะไร
ลงทุนอุปกรณ์อาจจะไม่กี่พันบาท
จะแพงก็ไปที่พ่อแม่พันธุ์ครับ ครับ
ถ้าเมื่อช่วงพีคๆเมื่อต้นปีที่แล้วอาจจะได้ตัวละเกือบหมื่นครับ

ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ ค่ะค่ะ อืม ฮะ
คืนทุนหรือยังครับณวันนี้

คืนทุนแล้ว ที่เหลือจากนี้ไปคือเป็นกำไรอย่าง เดียวเลย ค่ะ ครับ
ใช่เพราะกุ้งต้นทุนการเลี้ยงก็ไม่สูงมาก
ใช่ อาหารเขาก็กินง่ายๆอาจจะเป็นสาหร่ายหรือว่าจะเป็น อาหารเม็ดก็ได้ครับ อืม
ตลาดต่างจังหวัดคึกคักไหมครับส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเนี่ยอย่างที่
แล้วก็มาดูที่ฟาร์มด้วยเนี่ย ส่วนใหญ่คนต่างจังหวัดเขานิยมเลี้ยง
มากขนาดไหนฮะ จริงๆก็ มีเลี้ยงกันหลายกลุ่มครับ
เพราะว่า อุปกรณ์นี่ก็ไม่ค่อยยุ่งยากครับ
อืม มีตู้ใบเล็กๆเราก็สามารถเลี้ยงได้แล้ว
เลี้ยงได้แล้ว และปลากุ้งก็ค่อนข้างหลากหลายครับ
มีตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักพันก็ แต่ลูกค้าเขาจะเลือกครับ
ครับ อะฝากคำแนะนำถึงคนที่อยากจะไปซื้อกุ้ง
จริงแล้วคืออยากเลี้ยงด้วยเริ่มจากความชอบแล้วก็ต้องการ
ที่จะเลี้ยงจริงเพราะว่าเขาก็เป็นสัตว์นะคะก็ถ้าเกิดว่า
ถ้าจะเลี้ยงเพื่อค้ากำไรแล้วไม่ได้รักเขาจริงเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน
ก็คืออยากให้มีมี inner มีเลี้ยงจริงๆอะค่ะมีความรักสัตว์ คือจะด้วยสวยงามหรือว่าจะด้วยเอาไปค้าขายก็แล้ว
แต่แต่ขอ น้อยก็ขอให้ มีความรักใน สัตว์ก่อนนะคะ ใช่ ให้ เริ่มจากความชอบได้ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับทั้งสองท่านครับขอบคุณครับคุณก๊อฟและคุณโบ

คุณผู้ชมครับ เป็นไงครับคุณเทือง นี่คือบรรยากาศที่ต่างจังหวัดเขาก็ค้าขายราคาอาจจะหมื่นต้น
แต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยอาจจะหมื่นกลางแ ตะแสนก็มีเหมือนกัน ครับ หมุนเวียนเยอะมากครับ
อย่างที่เมื่อกี้คำแนะนำคือนอกจากเริ่มจากชอบแล้วทีนี้เวลาจะไปซื้อเนี่ยต้องดูอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับคุณเทืองครับ
เราดูจากว่าใน pattern ของสีที่เราชอบครับ แต่ ว่าอยากให้ ถ้าแบบอยากเตือนคือมือใหม่ มือใหม่ที่เอาไปแล้ว ตายอืม อืม ครับ
เพราะว่าหนึ่งเลยคือเรื่องระบบของน้ำเนี่ยผมค่อนข้างซีเรียสในเรื่องระบบของน้ำคือถ้าเอาไปปุ๊บเราไม่ได้พักน้ำให้เขาไง
เพราะว่าเห็นราคาขึ้นไปเยอะถามตรงๆครับปั่นหรือเปล่าช่วงนี้
ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลมากกว่า อ่า อืม
เราไม่สามารถแบบไปเจาะจงได้ว่าตัวนี้แพงนะตัวนี้ ถูกนะอะไรอย่างเงี้ย อืม
ขึ้นอยู่กับความชอบของบุคคลที่เขาพร้อมที่จะซื้อพร้อมที่จะรับไปเลี้ยงดีกว่าครับ ครับ
ครั้งหนึ่งบ้านเราก็จะฮิตเลี้ยงสัตว์ที่มีความสวยงาม
ช่วงหนึ่งก็ปลากัดบูมเลย ช่วงหนึ่งก็อาจจะเป็นสัตว์อื่น อ่า
ถ้าวันหนึ่งกระแสนิยมมันลดลงหรือมันซบเซาไปทำยังไงครับ

เพราะว่าสีด้วยความที่สีเขาไม่นิ่ง
แล้วด้วยที่ว่าในอนาคต เราจะมีสีแปลกๆ เข้ามาใหม่เสมอ ครับผม ครับ อืม
ผมว่ามันยังไปได้อีกไกลมากครับ
เป็นระยะทางที่เรามั่นใจว่าจะเดินต่อไปได้

โชว์ขึ้นหน่อยได้ไหมฮะหยิบมาโชว์สักหน่อยได้ไหมฮะ
วันนี้เห็นแต่ในตู้เอาตัวไหน ที่พอจะโชว์ได้อันนี้
ให้คุณคิง ให้เขาได้ลารายการในช่วงนี้สักนิดหนึ่งครับ

คือจริงแล้วจะจับเนี่ยต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม

เขาจะดีดและเขาจะหนีบครับ แต่ว่าเราเรามีวิธีจับครับ
วิธีการจับอ๋ออ๋อนี่ค่อนข้างจะเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเลยนะ เขาจะ
ตัวนี้จะค่อนข้างคึกหน่อยครับแข็งแรง

อ่า อันนี้จะเป็นสีที่เราผ่านการผสมมาแล้ว
อ่าครับ ตัวนี้ขึ้นมาสีเขาจะออกเป็น pattern แบบว่าเป็นจุด
ด่างวัวนิดนึง อ่าแล้วก็หางในเรื่องของเป็นที่เป็นสี ฮะ
แต่ดอกตัวนี้จะน้อยหน่อยครับจะดูของดอกด้วย
เวลา เราดูจะมีในเรื่องของดอกดอกที่หาง สีตามลำตัวครับครับ
สีขึ้นอยู่กับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อ่าครับผม
มีโอกาสเปลี่ยนไหมสีมีโอกาสเพี้ยนไหม
อ่ามีครับแต่ว่าด้วยที่ว่าตัวนี้ผมว่าค่อนข้างสามนิ้วกว่า
มันค่อนข้างนิ่งแล้ว ได้ครับเอาเบื้องต้นคุยเท่านี้ก่อนครับ
ขอบคุณมากครับคุณ เทืองครับ ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับ ได้ครับ สวัสดีครับ
นี่ก็คือเรื่องราวของกุ้งเคฟิชนะครับหรือว่าสายพีที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ